รู้สึกเสียใจอะไรไหม เสียใจครับ
แม้จะมีคำขอโทษออกจากปากของนายบูรพาทองบัวพ่อเลี้ยงโหด
ที่ลงมือตีลูกเลี้ยงเด็กหญิงเข้าฟ่างวัยสองขวบจนตับแตกม้ามแตกตาย
ส่วนเด็กชายบาสวัยหกเดือนซึ่งเป็นน้องชายได้รับบาดเจ็บสาหัส
อ้างสาเหตุเพราะเด็กซุกซนไปเล่นปลั๊กไฟเลยพลั้งมือตีไป สองถึงสาม ครั้ง
แต่ดูเหมือนว่าคำขอโทษของผู้ต้องหาจะไม่ช่วยทำให้ญาติและชาวบ้านเห็นใจสงสาร
เพราะนั่นคือการทำร้ายเด็กที่รุนแรงถึงขั้นกับเอาชีวิต
เย็นของวันที่ สิบห้า สิงหาคมเกิดเหตุการณ์สลดกับน้องข้าวฟ่างและน้องบาส
ทั้งสองคนถูกนายบูรพามหรือนายหมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงทุบตี
น้องข้าวฟ่างอาการหนักตับแตกม้ามแตกเลือดคลั่งในกระเพาะ
ที่ศีรษะมีแผลต้องหามส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรสุดท้ายไปเสียชีวิตระหว่างทาง
ส่วนน้องบาทก็โดนเช่นกันเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำตับอักเสบ
แขนขวาหักขาขวาร้าวหน้าตาบวมเขียวช้ำอาการสาหัสต้องนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ตำรวจสภ.ชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรนำตัวในหมีกับนางสาวฟ้าอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นแม่ของเด็กมาสอบสวน
ตะล่อมอยู่นานกว่าเจ็ดชั่วโมงสุดท้ายในหมีก็ยอมรับเปิดปากสารภาพ
บอกว่าลงมือทุบตีเด็กจริงอ้างเด็กซุกซนไปหยิบปลั๊กไฟมาเล่นเลยตีสั่งสอนไป สองถึงสาม ที
งานนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจความจริงรักเด็กทั้งสองคนเหมือนเป็นลูกในไส้บีบน้ำตาบอกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป

ทั้งที่ไม่มีวี่แววจะทำร้ายลูกมาก่อน
มีหนำซ้ำเธอยังถูกกระแสโจมตีว่าดูแลลูกไม่ดี
ทั้งๆที่เธอนั้นใส่ใจลูกมาตลอด
เหตุการณ์นี้หัวอกของคนเป็นญาติ
อย่างนางจันสุดาใจแทบสลาย
ที่ต้องสูญเสียหลานสาววัยน่ารักไปอย่างไม่มีวันกลับ

เพราะกลัวจะห้ามใจเอาไว้ไม่ไหว
ก็ให้เขาได้รับโทษที่เขาทำกับเด็กไว้
ให้มันถึงที่สุดก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก

เราก็ให้ตำรวจเขาทำงานของเขาไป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

เราไม่อยากเห็นหน้าเขาเดี๋ยวเราไม่ไหวไง
สำหรับอาการของน้องบาทล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้ว
คดีนี้ตำรวจแจ้งข้อหาในหมีฐานทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และคัดค้านการประกันตัวก้มหน้าชดใช้กรรมที่ก่อเอาไว้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน